มาดูอุบัติเหตุค่ะที่สุพรรณบุรีนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกเนี่ยไปพุ่งเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
จนทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะแต่เหตุการณ์นี้สลดตรงที่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาเป็นคนพิการขาขาดนะคะ
ดังนั้นก็คาดว่าตอนที่เขาขี่มาไม่ทันจะเห็นว่ารถบรรทุกตรงมา
รถบรรทุกทางตรงอะนะคะแล้วเวลาเบรกอะค่ะ
ขาไม่สามารถเบรกได้เพราะว่าขาพิการก็เบรกได้แต่เบรกมือค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้มันเบรกไม่ได้แบบกระทันหัน
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดของกรมทางหลวงนะคะ
ก็เลยคาดว่าคนขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนเต็มเพราะว่าใช้ได้แค่เบรกมือ
ขาพิการด้านขวาค่ะเหยียบเบรกไม่ได้
ด้านขวานี่เป็นฝั่งเบรก ใช่ค่ะก็เลยพุ่งชนนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็เอาตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดนาฬิกากว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรีก็ไปตรวจสอบ
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะ
ตรงนี้คือถนนมาลัยแมน สามสองหนึ่ง เป็นจุดกลับรถหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบ
ที่ตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
ตอนที่ลงพื้นที่ไปรถจักรยานยนต์ก็คือล้มคว่ำมาค่ะ
นายปิยะเอกปัชชาอายุยี่สิบแปดปีก็เสียชีวิตอยู่
หงายอยู่กลางถนนใบหน้ามีบาดแผล
ที่แขนขาก็หักขาเทียมเนี่ย
กระเด็นหลุดออกมาเลยนะคะทางด้านขวาเขาใส่ขาเทียมอยู่ ครับ
แล้วก็รถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ที่ไหลทางฝั่งมุ่งหน้าไปทางทุ่งคอกอะค่ะ

สภาพตัวรถบรรทุกก็คือตัวลูกพ่วงได้รับความเสียหาย
ล้อหน้าด้านขวานะคะตรงจุดนี้
คนขับรถพ่วงก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
ชื่อว่านายนรงศักดิ์ศรีเทพอายุสี่สิบสามปี
ตำรวจสอบสวนนายนรงศักดิ์คนขับรถพ่วงเขา
ให้การว่าเขาขับรถมาทางตรงเลนซ้ายตามปกติ

เห็นไหมว่ามอเตอร์ไซค์ถูกชนแล้วก็ล้มอยู่กลางถนน
ควรจะต้องเห็นนะคะเพราะมันก็ใกล้ใกล้แบบนี้ค่ะ
โอ้โหยังไงก็น่าจะเห็น เนี่ยเขาก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าทำไมกระบะไม่จอดช่วยเขาหน่อย ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเขาบอกว่ามีพยาบาลสาวคนนึง
ทำงานที่โรงพยาบาลวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเขานั่งรถกระบะมากับแฟนนุ่ม

เพราะว่าช่วยปั๊มหัวใจอยู่สิบห้านาทีค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ถนนตรงนี้ก็มีรถบรรทุกขนาดใหญ่มีรถพ่วงเยอะค่ะ
แล้วก็นักข่าวไปเจอกับชาวบ้านคนหนึ่ง
เปิดร้านขายอาหารอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุไม่กล้าวิ่งไปดู

เห็นสภาพคนขี่รถจักรยานยนต์

เขาบอกว่ามองเห็นไกลก็รู้เลยว่าไม่น่าจะรอดนะคะ
ได้ยินแค่เหมือนว่ารถยางระเบิดนะ จ้ะ แล้วพี่ก็ออกมาหน้าร้าน หน้าร้านก็เห็นคนขับสิบล้อเขาก็มาถึงหน้าร้านพี่ใช่ปะพี่ก็ถามว่าเป็นอะไรเหรอเขาก็บอกว่า ว่ารถมอเตอร์ไซค์มาชนรถผมผมก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่ก็อ้าวหันไปดูอ้าวมีคนนอนอยู่กลางถนน
อืมพี่ก็เลยโทรแจ้งตำรวจมั้งอปพลอะไรพวกเนี้ย
พี่ว่าน่าจะเบรกไม่ทันเนอะ หรือว่าเขาคิดว่าเขาคงไปผลน่ะ
ใช่ไหม เพราะว่าตัวแม่รถสิบล้อมันไม่ได้ชนเขาอะ
เข้าไปชนตัวลูกใช่ไหมชนท้ายอะ อืม อืม
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดดอนสุโขในอำเภอสองพี่น้องนะครับ
เป็นสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพของนายปียะเอกปัชชา
อายุยี่สิบแปดปีชายพิการที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
ก็ไปคุยกับป้าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของนายปียะนะครับอ่า
เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าเศร้าใจมากที่คนในครอบครัวต้องมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้
นายปียะเองเป็นคนไม่ได้เป็นคนสมประกอบเหมือนกับคนทั่วไป
เนื่องจากเคยประสบเหตุรถพ่วงเฉียวชนมาหนึ่งครั้งตอนอายุสิบสี่ปีนะ
ตอนนั้นต้องตัดขาแล้วก็ใส่ขาเทียมมาตลอด ได้รับเงินสิทธิ์ผู้พิการเดือนละแปดร้อยบาท
ที่ผ่านมาเขาก็พยายามใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปพยายามใส่ขาเทียม
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำงานรับจ้างติดตั้งสายเคเบิ้ลจานดาวเทียมตามบ้าน
จะได้หาเงินมาใช้จ่ายกับพ่อของเขาแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาเสียชีวิต
จากเหตุการณ์แบบนี้คือตอนอายุสิบสี่ประสบอุบัติเหตุรถพ่วงเฉียวชนต้องตัดขา
ครั้งนี้ก็เป็นรถพ่วงอีก ค่ะ อายุสิบแปดอ่ายี่สิบแปดเนี่ย
ก็แจ้งว่าเสียชีวิตแล้ว ลุงก็บอกว่าเละ
ก็ไม่อยากดูแล้ว ก็สงสาร ไม่อยากจะดู
ปกติเขาเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ที่ขับชำนาญไหมหรือว่าติดขัดอะไรหรือเปล่าเล่าให้เราฟัง
จะยากนิดนึงเพราะว่าแกถนัดข้างสตาร์ทจะเป็นข้างขวาข้างพิการใช่ไหมคะ
ต้องเอาข้างซ้ายสตาร์ทก่อนค่อยขึ้นอาจจะเป็นตอนที่ว่าแกเบรกไม่ทัน
หรือว่ามองไม่เห็นก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันช่วงข้ามทางพอดี
ทางญาติของผู้เสียชีวิตยังเล่ากับผู้สื่อข่าวของเราให้ฟังนะครับ
บอกว่ามีเพื่อนบ้านมาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าวันเกิดเหตุสองวันนายปียะผู้ตาย
เล่าให้เพื่อนบ้านคนนั้นฟังบอกว่ามีเงาสีดำมายืนอยู่ที่หัวเตียงนอน
ซึ่งญาติเชื่อว่าอาจเป็นลางร้ายบางอย่างแต่ว่าเรื่องนี้ผู้ตายเขาไม่ได้เล่าให้กับญาติตัวเองฟัง
เล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังนะครับ
ทีมข่าวของเราไปทราบเรื่องเหลือเชื่อมาเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือมีป้าของเพื่อนบ้านคนหนึ่งเนี่ยได้คุยโทรศัพท์เป็นคนสุดท้ายกับนายปียะผู้ตาย
เพราะป้าคนนี้โทรไปจ้างให้นายปียะไปซ่อมสายเคเบิ้ลทีวีที่บ้านให้
ทีมข่าวของเราก็ตามหาป้าคนนี้จนเจอนะนี่ฮะคุณป้าท่านนี้
คุณป้าบอกว่าระหว่างรอผู้ตายมาซ่อมสายเคเบิ้ล รอเท่าไหร่ก็ไม่มานะ
หลังจากที่รู้ว่าที่ไม่มาเนี่ยก็เพราะว่ารถชนเนี่ยจนเสียชีวิตก็ตกใจมาก
แต่ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ ให้ตามมาซ่อมสายเคเบิ้ลเนี่ยจะได้ดูทีวีเนี่ย
อยู่ดีทีวีที่มันไม่ติดที่มันดับมันติดขึ้นมาทันทีครับ

เขาก็บอกว่า กลับมาโทรกลับมาอีก ไอ้แป๊ะตายแล้วบอกอ้าว เป็นไงตายแล้วยังมาไม่ถึงเลยเนี่ยทำไมตายตายตรงไหนว่าตาย
ที่ป้ายเขตเนี่ย ตอนนั้นคุณยายรู้สึกไงบ้าง โอ้โหใจหาย

แล้วก็ ไปเปิดโทรทัศน์ใหม่ ติด อ้าวดูซิปฏิหารย์ไงมันตั้งมันตั้งใจจะมา
ใช้ได้เลยเขาก็ตั้งใจจะมาทำให้เราแหละ
ป้าเล็กบอกว่าผู้ตายเขาเป็นคนขยันมากนะคะ
ขยันทำงานอะป้าเล็กก็เลยคิดว่าอ๋อเขามาซ่อมให้ป้าหรือเปล่าเนี่ย
คือตั้งใจว่าจะมา ก็ไปคุยกับญาติผู้ตายที่งานศพไง
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราพอรู้ก็มาหาคุณป้าเลย
คุณป้าบอกเนี่ยโอ้โหมันน่าขนลุกขนาดไหน
จริงป้าเล็กก็บอกว่าผู้ตายเขาพูดจาดีค่ะ
ให้ค่าจ้างร้อยสองร้อยเขาก็มานะคะเขาขยันมาซ่อมให้ตลอด
ปกติเนี่ยผู้ตายไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์คันที่เกิดเหตุนะคะ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันเก่าที่ขี่ประจำจะมีที่ดึงเบรกของคนพิการนะคะ
แต่คันนี้ไม่ใช่คันประจำที่เขาขี่ก็เลยอาจจะตกใจ
แล้วก็จังหวะเบรกอะไรมันไม่ถนัดนะคะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ของพ่อออกมาก็เลยมาประสบอุบัติเหตุนี้
แสดงว่ามีจักรยานยนต์ของตัวเองที่ออกแบบมาเพื่อผู้พิการอยู่แล้ว
ใช่ความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพทุ่งคอกบอกว่า
เชิญพ่อเชิญญาติของนายปิยะผู้ตายมาคุยถึงสาเหตุของอุบัติเหตุแล้วนะคะ
ทางญาติก็บอกว่าก็เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ทางเจ้าของรถพ่วงก็คุยกันแล้วเขาก็ไปร่วมงานศพแสดงความเสียใจ
นำเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหา
เพราะว่ารอให้ญาติผู้ตายเสร็จสิ้นการจัดงานศพก่อน
แล้วก็จะเรียกสองฝ่ายมาพูดคุยเจรจาตกลงกันก่อนนะคะ
อืมอ่าคิดในมุมหนึ่งก็คือเขาก็อาจจะทำบุญมาแค่นี้ใช่ไหม
หมดเวรหมดกรรมจากความลำบากของเขาในชีวิตในชาตินี้
นะแต่อีกมุมหนึ่งก็คิดได้ก็คือว่าแม่คนดีคนสู้ชีวิตเนี่ย
คนทำมาหากินเนี่ยตายง่ายเหลือเกินอืมนะ
ไอ้พวกที่เป็นคนเลวแก๊งค้ายงค้ายาเก่งมะเรกเกเลนี่มันตายยากจริงนะครับ